ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
ผู้ชายคนนี้จู่ๆชาวบ้านมาเห็นตอนเช้าฟุบหน้าอยู่ที่หน้าบ้านครับ
แล้วเลือดเต็มเลยอะ เขาตายครับไม่รู้สาเหตุว่าตายเพราะอะไรด้วยครับ
ปกติแล้วผู้ชายคนนี้จะมีอาชีพคือรับแกะสลักหินเป็นพระ
จู่ๆเลือดเต็มพื้นเลย ตรงที่เขาฟุบหน้าเนี่ยมีหนึ่งกอง โอ้นี่ไง
หน้าประตูนั้นอีกหนึ่งกอง แล้วในบ้านแถวหัวเตียงมีเลือดอีกหนึ่งกองครับ
กองหลักครับ นั่นสิครับทุกคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะ
แต่หลังผู้ชายคนนี้มีอาการแปลกๆเหมือนกับหลอนหลอนว่ามีคนมาหามาเรียก
เขาเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนที่แล้วด้วยนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ชาวบ้านแถวนั้นตื่นตกใจกันหมดเลยกำลังจะไปตลาดตอนเช้าไปเจอผู้ชายคนนี้
นอนฟุบก้มหน้าอยู่ครับแล้วกองเลือดเต็มไปหมดไปเรียกไปสะกิดไปเขย่าตัว
ตัวแข็งแล้วอะก็เลยมีการประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจสอบ ตอนแรกเปิดประตูรั้วเข้าไปไม่ได้นะครับ
อ้าวแต่พอเข้าไปเสร็จปั๊บไปตรวจสอบพบข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้
เขามีบัตรบัตรที่บอกว่าเขาเป็นคนต่างด้าวซึ่งเกิดในไทย
ชื่อนายวัญชัยตาหอมอายุ ยี่สิบห้า ปี นี่คือบัตรยืนยันตัวตนของเขาครับ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเลือดเต็มไปหมดเลย อืม
เจ้าของบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกน้องนะ แล้วมีอาชีพจะทำงานแกะสลักพระหินนะครับ อืม
นี่นะฮะก็จะไปเจอเป็นกับเนี่ยกองของพระหินที่แกะเสร็จแล้วบ้าง
ยังแกะไม่เสร็จดีบ้าง มาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันประมาณ แปด เดือนแล้วครับ
ก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านนั่นแหละ สองเดือนก่อนผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกิดอุบัติเหตุ
ตาเสียไปข้างหนึ่งดั้งจมูกหักต้องนอนที่โรงพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งนะครับ
นี่สภาพภายในบ้านของเขา ก่อนที่จะตายเนี่ยนายวันชัยก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ
แต่ระยะหลังมันมีอาการแปลกๆเป็นสัญญาณเตือนนำมาก่อนเช่นเลือดออกปากออกจมูกแบบไม่รู้สาเหตุ
แล้วก็บ่นปวดช่วงหัวช่วงขมับปวดปวดปวดอยู่แบบนั้นนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาพบกลายเป็นศพ
เขาเล่าให้ฟังผู้ตายเล่าว่า เฮียผมก็ไม่รู้นะ ใครมาเรียกผมอะ ตอนกลางวันเนี่ยมีคนมาเรียก อืม อ้าว
กลางคืนบางครั้งก็มาเรียกเหมือนกันแล้วเห็นภาพหลอนอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งประมาณตีสี่ครับ
ตีสี่เข้าสู่วันนี้สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ย ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงคนร้องโอกอากโอกอากเหมือนคนจะอ้วกอะครับ
เสียงดังมาก ตกใจแต่เขาไม่ได้เอะใจครับ จนกระทั่งพอตะวันแจ้งปั๊บเดินออกมาจะไปตลาด
อ้าว มาเห็นนอนฟุบก้มหน้าอยู่ตรงนี้แล้วก็รู้ว่าตายแล้วครับ
รถมอเตอร์ไซค์ล่มเองครับ ประมาณกี่เดือนที่ผ่านมาครับ สอง
หมอบอกว่าตั้งหัก นั่งจะหักตรงนี้ครับ

รักษาหมอไปหาหมอหมอ หมอก็ไม่ไม่ได้รักษาไม่ได้ให้ยาอะไรครับ อืม
หลังจากที่กลับมาจากหมอนี่เวลาเขามีการอ้วกอะไรนี่ไหมครับ?

ไม่อ้วกครับบ่นปวดหัว
ศพผู้ตายเนี่ยญาติและครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็คาดว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อสองเดือนก่อน
เพราะว่าจริงแล้วคุณหมอนัดให้ไปติดตามอาการนะครับ
ก่อนที่จะมาพบว่ากลายเป็นศพอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีผลข้างเคียง
หรือแผลข้างในที่บางครั้งมองข้างนอกไม่เห็นด้วยตาเปล่าไง
ดังนั้นการรักษาเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเจ็บใหญ่เจ็บเล็กก็ควรจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แสดงความเสียใจด้วยนะครับเตรียมรับร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไปแล้วครับ